ความรักเอ่ยก็เลยเป็นน้ำตา
เสียเวลาต้องกลับมาเสียใจ
พอเห็นคาเฟ่ ใจฉันเฟอกสั่นควันหาย
ปวดร้าวสวงใน ยังเสียวหัวใจไม่ ลืม
ลาเหลือเกินลีลาเหลือเกินลุงยูนไหวไหมเนี่ยไหวไหม

ด้วย The Heat

ตั้งแต่เริ่มจะร้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินก่อนค่อยๆไม่ต้องรีบเลยค่ะ โอ เคนะ โอเค นะคะ โอเคไม่ใช่คนแรกที่ ขึ้นมาร้องแล้วมีอาการตื่นเต้น ใจเย็นนะ สักนิดนึงนิดนิด
อันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นอย่างเดียวเนื่องด้วยสุขภาพ ไม่ สมบูรณ์ด้วยไม่สบาย ด้วย
ผ่านไปแล้วลุงยูนเพลงแรก ลีลานี่แสดงว่าตอนหนุ่มรุ่นรุ่น
อย่างที่คุณบอกผมเนี่ยก็ไม่ย่อยเหมือนกันนะท่าทางลีลา
ตกลงมือไหนที่เจ็บเนี่ยมือไหน เจ็บมือนี้แล้วมือนี้ถือไมค์อีกนะ มือเดียว
ครับผม ยายน้อยนะดูไปแล้วก็เกร็งใช่ไหมล่ะ
ตื่นเต้นนะกลัวร้องผิดหรือยังไงฮะ ลุงแกร้องเพลงให้ฟังบ่อยไหมฮะ
ลาอยู่ด้วยกัน เขาก็ร้องตอนที่เขาทำงานเขาก็แหกปากร้อง
แหกปากเลยนะฮะ เพลงนี้ถ้าผ่านไปได้เกมถึงจะเริ่มอย่างเป็นเกม
ครับนะคะแต่ถ้าผ่านเพลงนี้ไปไม่ได้จบเลยกลับบ้านมือเปล่า
ต้องผ่านเพลงแรกให้ได้ ทั้งความกดดันแล้วก็อะไรหลายอย่าง ค่ะ
เอาใจช่วย ขอโชคดีค่ะลุงยูน ฟังคำเฉลยกันค่ะ ครับผม
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ลุงประยูนนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ลุงประยูนร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ถูกต้องผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้แล้ว

หลังจากสู้มาสุดตัวเลย
บนเวทีนี้ลุงก็สู้สุดตัวเช่นกัน

เท่ากับ ลุงต้องทำงานถ้าวันละสามร้อยห้าสิบนะฮะ

จากเพลงเสียน้ำตาที่คาเฟ่นะครับ
สอนเพชรสอนสุพรรณ
นะครับก็เป็นศิลปินลูกทุ่ง

ที่เป็นผลงานที่มีอมตะหลายเพลงทีเดียว

หนูเห็นร้องไห้ตัวโยนเลยเมื่อกี้เนี่ย
หมื่นนึงตอนนี้ได้แล้ว

เงินหมื่นนึงตรงนี้มีความหมายกับครอบครัวเราขนาดไหนเนี่ยได้แล้ว

อย่างน้อยก็ต้องผ่อนเขาได้หมื่นหนึ่งนั่นแหละ

เห็นร้องได้ครึ่งเดียวเอง
นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นค่ะพี่น้อย

ยังมีโอกาสไปถึงหลักแสน

เพลงแรกเรียบร้อยตอนนี้มีเงินสะสมอยู่หนึ่งหมื่นบาท
เรากำลังจะเข้าสู่เพลงที่สอง
ตัวช่วยยังอยู่ครบสามตัวช่วยนะคะ

มูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาครับ
มีใจมีความรู้สึก

ในวันที่สุดท้าย

หลักไทย

นี่คืออินโทรเพลงที่สองค่ะมูลค่าสองหมื่นบาทค่ะลุงยูน
ฟังอินโทรไปแล้วรู้จักเพลงไหม

ตัวช่วยยังมีอยู่ตอนนี้ตัดสินใจก่อน
ว่าจะสู้หรือจะหยุดนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองครับ

ลุงประยูนครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ
หมายความว่าลุงต้องการสองหมื่นบาทนะครับตอนนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเหลือ ห้าพัน บาทแล้ว
ถ้าจะลดโอกาสเสี่ยงนั้นไปตัวช่วยครับ
อย่างที่ผมบอกไว้ หกแผ่นป้ายลุงใช้ได้สามแผ่นป้าย

ใช้ค่ะ แสดงว่าเป็นเนี่ยเล่นเป็นเล่นเป็น
เอาล่ะตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับ
ลุงประยูนครับแผ่นไหนครับ

สามค่ะ

เปลี่ยนเพลงในที่นี้หมายความว่า
เราจะเปิดเพลงที่จะเปลี่ยนให้ฟัง

ถ้าฟังแล้วมันง่ายกว่าเพลงเมื่อกี้นี้

หนีเสือปะจราเข้ยากกว่าเดิมอีกก็ไม่ใช้สิทธิ์

ถ้างั้นอินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมาเลยครับ

ฟังไปแล้วเป็นไงคะ ครับ

เปิดตัวช่วยไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับ
ตอนนี้ยังมีสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่น

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

จะร้องเพลงไหนเพลงแรกที่เปิดให้ฟัง

ดี มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิ

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

หา ข้าเรียกหา
ร้อนมาก
หันเรียกกรุงเลิกกัน
ไม่ให้สักพันแน่นอ
ผมพี่ขาวเหมือนดังดอก

เรี่ยวแรงดีไม่มียอ
ย้อนแน่นอนควันตา
กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
เกิดนานไปนี้
หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน

อยากขอร้องให้น้องเรียก

คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไร

ของชายชาตรี